อันนี้ก็หาไม่เจอหาไม่พบเหมือนกันอยากเจอเหลือเกินค่ะ
เงินห้าล้านพร้อมกับบัญชีที่หายไป
เป็นเสียเจ้าของร้านอาหารคนนึงนะคะเขาไปฝากเงินธนาคาร
ไปถึงกับช็อกเลยค่ะเฮ้ยเงินห้าล้านที่ฝากไว้หายไปไหนอะ
เงินหายไม่พอบัญชีถูกปิด
แต่เขาไม่ได้มาทำธุรกรรมอะไรเลย เอ้าใครทำ
นี่ใครเล่นของใส่เขาหรือเปล่า อยู่อยู่ มาเสกเงินเขาหายไปได้ยังไงนั่นสิฮะ

เจ้าของบัญชีนี้ก็คือนายเอกพัฒน์อธิธนัทกุลอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารชื่อดังในสมุทรปราการค่ะ
รีบมาแจ้งความกับตำรวจภูทรบางปูเลย
เขาบอกว่าปลายปีที่แล้วนำเงินสดกว่าห้าล้านบาท
ไปฝากธนาคารแห่งหนึ่งย่านนิคมอุตสาหกรรมบางปู
ตอนนั้นพนักงานธนาคารแนะนำบอกว่า
ให้เปิดบัญชีเงินฝากประจำ สิบสอง เดือนสิจะได้ดอกเบี้ยมากกว่า
หลังจากนั้นเขาก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ไม่ได้ยุ่งกับบัญชีนี้อีกเลย
กระทั่งเมื่อวานค่ะเอาสมุดบัญชีไปปรับยอดซะหน่อย
จะดูดอกเบี้ยไงว่ามันได้เท่าไหร่แล้วอะไรยังไง
เอ๊ะปรับเท่าไหร่เครื่องก็คืนสมุดบัญชีออกมาตลอดเลย

เอาสมุดบัญชีอีกเล่มที่เปิดไว้ที่เดียวกันไปปรับยอด

ไปสอบถามพนักงานธนาคารได้รับคำตอบมาที่ทำเอาล้มทั้งยืนเลยค่ะ
คุณลูกค้าคะสมุดบัญชีทั้งสองเล่มถูกยกเลิกการใช้แล้วค่ะ

อ้าวแล้วเงินอะเงินในนั้นไปไหนอะ

เงินห้าล้านบาทที่ฝากไว้ในบัญชีเงินฝากประจำสิบสองเดือน
ถูกย้ายไปใส่ไว้ในบัญชีค้ำประกันธุรกิจ
และถอนเงินออกไปกว่าสองล้านห้าเรียบร้อยแล้วค่ะ

พอนายเอกพัฒน์บอกขอตรวจดูลายเซ็นในการเบิกเงินหน่อย
ดูปุ๊บเดี๋ยวก่อนนี่ลายเซ็นใครอะ
ไม่รู้ด้วยเป็นลายเซ็นใครคุณแต่ที่แน่ไม่ใช่ของเขา
เขาบอกเดี๋ยวขอดูก่อนนะขอดูหน่อยซิว่าอีกสองบัญชีที่เหลือเนี่ยมันเหลือเงินอยู่เท่าไหร่

เชื่อว่า ห้า ล้านบาทไม่น่าจะหลงเหลืออยู่ในบัญชีเขาแล้ว
ธนาคารออกมาชี้แจงด่วนเลยนะคะ
ธนาคารคือความเชื่อมั่นคือความไว้วางใจของลูกค้า
เงินห้าล้านบาทหายคนอื่นมาเซ็นแถมปิดบัญชีเขาสองบัญชี
เกิดขึ้นได้ยังไงต้องชี้แจง
เซ็นตรงหรือเปล่าทำไมถึงให้ถอนออกไปได้

มันจะเป็นแบล็คไลท์เช็คดูว่าลายเซ็นตรงกับหลังสมุดบัญชีไหมอะ
แล้วเบิกห้าล้านคุณต้องใช้สมุดบัญชีไปเบิกนะ ใช่

ถ้าฝากแบงค์แล้วเงินยังหายก็ไม่รู้จะฝากใครแล้ว
ต้องใส่หายใส่หม้อฝังดินค่ะ กันไป